ทางสำนักช่างสิบหมู่เผยราชรสปืนใหญ่หมายเลขสอง
ในริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่สามเชิญพระบรมโกศ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ปิดทองประดับกระจกแล้วเสร็จในสัปดาห์นี้นะคะ
ส่วนพระราเชนทรยานน้อยเชิญพระบรมราชสรีรังคารในริ้วขบวน
พระบรมราชอิสริยยศที่ สี่ ประกอบลวดลายคืบหน้าไปกว่าร้อยละแปดสิบค่ะ
นายช่างสำนักช่างสิบหมู่และจิตอาสา
กำลังนำหลังคาย่อเก็ตประดับเครื่องยอด ห้า ชั้น
ประกอบเข้ากับองค์บุษบกของพระราเชนทรยานน้อย
ซึ่งจะสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมด
โดยปรับแบบจากพระที่นั่งราชเชนทรยานที่สร้างมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่ง
มีอายุกว่า สองร้อย ปีให้มีขนาดเล็กลง
สร้างด้วยไม้แกะสลักลงรักปิดทองประดับกระจกทั้งองค์
เป็นราชยานทรงบุษบกจตุรัสย่อมุมไม้ สิบสอง
หลังคาซ้อนกันห้าชั้นมีความวิจิตรงดงามตามแบบค่ะ
สำหรับ พระราชยานทรงบุษบกนี้นะคะ ก็ใช้สำหรับเชิญพระบรมรา
สรีรังคารพระบรมศพพระบาทสมเด็จ
ในริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่สี่ค่ะ ก็ตั้งแต่
มกราจนถึงตอนนี้ก็ประมาณแปด แปดเดือน

ก็ตอนนี้ขั้นตอนงานมาถึงขั้นตอนไหนก็

ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการ แกะแกะแกะเสร็จเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ว่าจะมีส่วนของครุฑตอนนี้ที่กำลังแกะอยู่
เป็นขั้นตอนสุดท้ายเพราะว่าครุฑเนี่ยจะเป็นตัวตัวที่ไปประกอบทีหลังได้ใช่ไหมคะ

แล้วก็ส่วนตัวเรือนก็ลงรักปิดทองหมดแล้ว
ตอนนี้ก็เหลือรายละเอียดบางส่วน
ก็รวมแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะที่คืบหน้าไป
ขณะที่ราชรสปืนใหญ่หมายเลข สองหนึ่ง
ที่ใช้ในริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่สาม

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
รมนาธบพิษเวียนรอบพระเมรุมาตร
จัดสร้างตามแบบราชรสปืนใหญ่
ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ

ซึ่งได้ปรับเปลี่ยนชั้นฐานด้านล่าง

ส่วนฐานด้านบนยังคงเป็นกลีบบัว

ปลายแคร่ด้านหน้าเป็นไม้แกะสลักเสียนพญานาค
และด้านหลังเป็นหางพญานาคปิดทอง
ส่วนที่แคร่ปืนและล้อประดับลวดลาย

คาดว่าจะแล้วเสร็จในสัปดาห์นี้ค่ะ